ต่อดีกว่านะคะไปเติมความสนุกกันดีกว่า
โดนทำเซอร์ไพรส์วันเกิดเอ้าแต่คนทำเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์กลับ

เจาะแจ๊ริมจอ

บ้านเนี้ยเขาอยู่กันแบบชิล
เป็นคนง่ายๆสไตล์กันเอง
จะเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายสุดที่รัก

กางกงกางเกงไม่ต้องใส่มันแล้วจ้า
เฮียบอย แม่เรียก

เกอร์โย

โห เสียดายเลยอะค่ะ
โอ้ยความเรียว โปรดมองข้ามห้องรกๆ

ก็เลยเป่าลมหายใจสดชื่นใส่น้องสาวเต็มรักเลยจ้า
ใดคือปีนี้ชีวิตแฮปปี้
เหลือแต่งานมงคลแล้วล่ะค่ะ

อยากอวยพรงานแต่งมากกว่า
ชัยโย ชัยโย
เจาะแจ๊ริมจอ